ที่รางวัลออกไปเรียบร้อยแล้ว

ครับ ค่ะ เอ๊ะเฮน่ะโอเค
แต่ถ้าฮือล่ะคะร้องไห้ ฮือ ฮือ

สำหรับคนที่ฮือร้องไห้เสียใจและลอตเตอรี่เนี่ยทำให้เราอารมณ์เสียโมโห
อย่าคว่างทิ้งเพราะว่าเอามาทำเป็นกระเป๋าที่มีประโยชน์

จาก M on Made in Thailand สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เห็นไหมแม่สวยมาก

ไอเดียดีแบบนี้มาจากไหนคะ
ไอเดียดีๆอย่างนี้ก็คือ

อ๋อ ซื้อเองแล้วถามว่าซื้อเองเยอะใช่ไหม
มันมันไม่รู้จะเอาไปทำอะไรใช่ไหม

คือเราเป็นแม่ค้าขายแบรนดเนมนี่แหละ

เอ๊ะอะไรที่มันทำให้แบบ เกิดการรณรงค์ลดโลกร้อนได้อย่างเงี้ย
ปั๊บ ปั๊บหันไปเห็นในกองเบ้อเร่ออยู่ข้างๆไม่ แล้ว ค่ะถูกต้อง

เราก็เอ๊ะแบบมันตรงกับพอดี
เราก็เสียไปเยอะเราเสียไปเยอะเราจะแบบคิดอยู่ว่า

เราก็อะด้วยอาชีพที่เราเอาไปต่อยอดเสร็จแล้วปุ๊บ
เราก็เอาอันนี้แหละลองขึ้นแบบดู

จากนั้นด้วยการที่เราขายออนไลน์เนี่ยใช้ก่อนเลยค่ะ
เราใช้ก่อนเสร็จปุ๊บเราก็ลองโพสต์ดู
ทีนี้ก็ยังงงอยู่เหมือนกันว่าของแปลกอันนี้แหละค่ะ
คือมีคนชอบแล้วก็ ติดต่ออืม

ใช่ค่ะส่วนมากก็อาจจะเป็นคนรอบข้างก่อน

คือเขาไม่ได้ทิ้ง ส่วนมากเวลาไม่ถูกอย่างเงี้ย ค่ะ

ที่อยู่กันแล้วส่งให้เขานะแม่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไลน์ทิ้งไว้ให้กัน
เอาไว้ใส่ของกระจุกกระจิก อ่าโทรศัพท์มือถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เล็กๆใช่ไหม แต่ถ้าเป็นแม่นี่
เป็นใบใหญ่ดูนะแม่นะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ใบเล็กๆแบบนี้ใช่ไหมคะน่ารักน่ารักแบบนี้ ใช่ไหมโอ้เนี่ย น่ารัก อั นนี้สีสวยมาก ยี่สิบใบยี่สิบใบก็ คุณแม่ไว้ใส่สามสิบล้านค่ะคุณ แม่ ว้าย ใช่ค่ะ แบบนี้ ไซส์S
แต่ละแต่ละใบ แต่ละใบเนี่ย งวดนี้เราคงได้
มีวิธีการดีไซน์ยังไงคะ
ดีไซน์เราจะไม่ตัดเลยค่ะ

ทีนี้ทีนี้ลายเนี่ยมันต้องลายเดียวหมดเลยนะ
เขาไปหาลอตเตอรี่มาจากไหนอะคะ

บางทีเป็นขายตามแผงตามอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็ให้เป็นพวกคนแก่คนแถวบ้านเนี่ยค่ะ
คือเขาได้มีอาชีพด้วยอย่างนี้ค่ะ

พี่เอ็มคือนอกจากจะสร้างรายได้ให้กับตัวเอง

เหลือใช้ไม่มีประโยชน์กับเรา
สร้างความโมโหให้กับเราแล้วนะ
เพราะว่ามันไม่ถูกก็คือสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วย

เนี่ยเขาก็จะมัดมัดรวมกันมา เราก็ ค่ะ
ให้คนแก่แถวบ้านเนี่ยค่ะคือเราให้รายได้กับเขา
เขาก็จะมานั่งคัดให้อย่างนี้ค่ะ

ตอนนี้ที่บ้านมีอยู่ประมาณเป็นหมื่น เป็นหมื่นใบ งั้นทำได้เยอะเลยนะ ได้เยอะเลยค่ะ ทีนี้
คุณภาพของการใช้งาน จะจะจะทนแค่ไหนนะคะ

และด้านนอกบุบุด้วยเคลือบพลาสติกอย่างหนาอีก ทีหนึ่ง และ ที่เก๋เห็นไหม

นี่ อันนี้รุ่นใหม่เลยค่ะนี่เป็นสารคือมันจะแบบล็อกแน่นไปอีก

ด้วย เคลือบด้วยพลาสติกค่ะ พลาสติก คือกรรมวิ
ธีคือ จะไหล มีกี่ ไซส์คะคุณเอ็มคะ?
ไซส์ L แล้วก็รุ่นเปิดตัวใหม่ก็คือรุ่นสามเนี่ย

เห็นไซส์และราคาเป็นไงบ้างฮะ

ถ้าเกิดบอกมาจากรายการนี้

ใบนี้นะคะเป็นรุ่นใหม่ก็คือรุ่นสารรุ่นสารนะคะ
มาจากรายการนี้ คู่กัด สะบัดข่าว จาก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เราลดให้เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เลยคู่กัดสะบัด ข่าว เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ มือสั่นเลยอะ กว่าครึ่ง มือสั่น
รีบเลยค่ะคุณขาถือแล้วเอานะคะต้องมีคนทักเชื่อฉันสิ แล้วยิ่งอีฉันถือเนี่ยเจ้าแม่ จริง
คนต้องบอกฮะไปเอามาที่ไหนอุ้ยฉันรับไปขายต่อดีกว่า
เอาเป็นว่านี่คือสินค้าคุณภาพผลิตจากสิ่งของที่เหลือใช้
ลดโลกร้อนด้วยเนาะ ใช่และมีหลายขนาดให้เลือกใช้นะคะ
อีกอย่างหนึ่งโทษโทษขอแวะไปนิดนึงค่ะทำไมอันนี้หน้าตามันแปลกกว่าเพื่อนเลยค่ะ คุณขา เออ
อันนี้แปลกมากเลยค่ะ คนไทยที่อยู่ต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่น ค่ะ
นี่แม่เขาบอกแล้วว่าให้ใส่ สามสิบ ล้าน ต้องไปให้ ถึงสามสิบล้าน สามสิบ ล้านใส่ได้ แน่นอน ใช่ แบบคุณสมบัติเยอะอะเนาะเวลาไป ทำงานอะไรอย่างเงี้ย เออ อ่าค่ะ
ฝากร้านได้เลยค่ะ ค่ะ ฝากร้านหน่อยค่ะพี่เอ็ม
ค่ะก็ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะก็สามารถติดต่อได้
ที่ขึ้นให้อยู่เลยเนี่ย ใช่ค่ะที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ
อย่างนี้ต้องออเดอร์ก่อนไหมต้องพลีก่อนไหมฮะ พรีค่ะแบบสามถึงห้าวัน
แต่ลองแต่ลองแชทมาก่อนได้ว่า เอิ่มอาจจะมีรุ่นไหนที่เราทำสต็อกไว้ ค่ะ อื
นอกจากคนที่อยากได้กระเป๋า อยากจะบริจาค อยากจะให้เจ้าลอตเตอรี่คุณเอ็มออนพี่เอ็มก็ได้เหมือนกัน ครับ
ขอบคุณนะคะ เป็นยังไงคุณผู้ชมไอเดียเนี่ย
เวลาที่เราโมโหอารมณ์เสียที่ไม่ถูกรางวัลไม่ต้องคว่างทิ้งไปไหนนะคะ